เอาไปดูอุดรธานีหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
โจรรายนี้ก็แปลกค่ะ
ไปก่อเหตุจะไปเอาทรัพย์สินเขา

แต่ตำรวจเขาบอกไม่ได้ผลหรอกค่ะเคล็ดนี้ค่ะ

นี่เด็ดใบฝรั่งค่ะนั่นคือต้นฝรั่ง
เด็ดแล้วก็ถูถูถูที่มือ
แล้วเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย

นี่นี่ออกไปแล้วเนี่ยค่ะเอา แล้วก็นี่ออกมาแล้ว

เงินในกระเป๋ามีอยู่สามร้อยบาท
แล้วก็มีเอกสารสำคัญมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องด้วย
แล้วออกไปนี่ดูลักษณะการออกไปไม่ได้รีบร้อนเลยไปเย็น

ไปแบบชิวสิบห้านาทีค่ะ

บอกว่าเขาเจอแบบนี้มาสามครั้งแล้วคุณบุ๊ค
ครั้งแล้วไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า

ครั้งล่าสุดเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดมันแปลกกว่าทุกครั้ง
เพราะว่าเอาใบฝรั่งมาถูมือด้วย
เป็นการป้องกันไม่ให้ตำรวจตามจับหรือยังไง

ไปกินของในตู้เย็นนอนสบายใจ
ชาวบ้านเขาไม่สบายใจกันหมดแล้วค่ะนะคะ
เพราะว่าแหมมีคนบุกรุกเข้ามา ก็หวั่นใจแล้วค่ะนี่เอาทรัพย์สินไปด้วยค่ะ
ส่วนสามีของเจ้าของบ้านคุณท็อปบอกเขากำลังสวดมนต์อยู่เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูค่ะ
ก็คิดว่าเป็นลูกสาวไม่คิดว่าเป็นคนอื่น
แต่ล่าสุดไปแจ้งความแล้วค่ะกับตำรวจสพบ้านดุงนะคะ
ส่วนเรื่องที่ถูมือด้วยใบฝรั่งเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่มีใครให้คำตอบได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นความเชื่อเหรอถูใบฝรั่งแล้วตำรวจจับไม่ได้หรือเป็นอะไรยังไง
ทั้งนักข่าวทั้งเจ้าของบ้านเลยเนี่ยเออลองเด็ดใบฝรั่งมาถูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม
มันจะมีวิชาอาคมอะไรขึ้นไหม
แต่อาคมไหนไหนไม่เท่ากล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมก็จับภาพไว้ได้หมดตำรวจบอกว่ารู้แล้วแหละว่าใครค่ะ
ฝรั่งมันไม่บังตาเลยค่ะ ครับ
แล้วก็ อ่ารอแค่ว่าจังหวะคนร้ายเข้าบ้าน เพราะว่าเห็น อ่าพี่สายสืบ พี่สายสืบอ่าโทรมาบอกโทรมาบอกว่า ตอนเนี้ย คนร้ายเพิ่งออกจากคุกได้ไม่นานนะครับ แล้วกลับมาก่อเหตุซ้ำแล้วก็ไม่ใช่แค่ของผมหลังเดียว จะเป็นอีกหลายหลัง
สายไหนไม่ใช่ไม่เท่าสายสืบ
รู้ตัวแล้วสืบประวัติได้แล้วค่ะเดี๋ยว คงติดตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วค่ะ ใช่เออครับ